ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า
ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนทำร้ายร่างกาย
หลายครั้ง ตลอดระยะเวลา
หนึ่งปีถึงแบบเกือบสองปี
ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อ เบนที่อยู่ในครอบครัวเนี้ยนะคะ
ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ
ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่มันใหญ่มาก

ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็ฝังลงไปในใจเราลึกๆ
ในสิ่งที่เราเคยโดน และในสิ่งที่เรา ได้รับ
อันนี้คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน
อนุญาตมาใช้พื้นที่ส่วนตัวของดิวผ่าน

ทำไมอยู่ๆดิวถึงออกมาโพสต์ แล้วก็อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ดิวต้องออกมาพูด
ออกมาเปิดเผยมาเก๊าแปดแปดแปดนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนิวอยากบอกทุกคนว่า
ดิวต้องขอโทษ ทุกๆคน จากใจจริงที่ ได้รับผลกระทบ จากการโพสต์ของดิว
แล้วก็ถ้าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะแล้วอาจจะเห็นว่าดิวมองลงมาข้างล่างจริงๆแล้วก็คือแบบ
ดิวก็ได้ทำการ list ไว้อยู่แล้วว่าโอเคประเด็นอะไรที่ดิวควรที่จะต้องพูดให้มันตรงประเด็น
ดังนั้นเพื่อเพื่อบางคนที่อาจจะมีความข้องใจในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็เลยขอบอกไว้ก่อนไว้เลยนะคะ
เรื่องแรกค่ะก็คือดิว และครอบครัว เราได้มาถึงไต้หวันกัน ซึ่งทริปไต้หวันเนี้ยค่ะ
เป็นทริปที่ทั้งดิวแล้วก็เซฟ ได้วางแผนไว้กันตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะ
และเนื่องด้วยว่าวันที่เรามากันเนี่ยมันเป็นช่วงของตรุษจีน เราก็เลยมีการวางแผนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่า
เราจะมาอยู่กันที่นี่ แล้วก็ทำเรื่องเอกสารใด ๆนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของการที่ดิว
ได้มาที่ไต้หวัน แล้วก็ดิวมีความสุข ดิวรู้สึกอบอุ่นจากทางสามี ครอบครัว
ทุกอย่างดิวรู้สึกตื่นเต้น อันนี้คือจะขอปูพื้นเพื่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ก่อนว่าทำไมเราถึงอยู่ที่ไต้หวัน
ใช้ชีวิตกันอย่างปกติที่ไต้หวัน จนมีอยู่คืนหนึ่ง
หลังจากที่ดิวอยู่ไต้หวันไม่นาน ดิวก็ได้ยินและดิวก็รับทราบข่าวว่า
คนหนึ่งในครอบครัวนั้น คือบิ๊ก เพิ่งมีการหมั้น
แล้วก็กำลังจะแต่งงาน

ข่าวปุ๊บ ความ ทรงจำ ร้ายๆต่างๆ ที่เคยมีมันก็
มันก็ผุดขึ้นมา มันเหมือนกับ สิ่งต่างๆที่ดิวพยายามจะ
ลืมมันไปหรือพยายามจะกลืนมันลงไปตลอดในความทรงจำที่บ้านนี้
เคยทำให้กับดิว มันก็ค่อยๆตีกลับขึ้นมา
จนทำให้ดิวได้มีการโพสต์อะไรแบบนั้นลงไป ซึ่งดิวต้องบอกก่อนว่า
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่ดิวเคยคบกันกับแฟนเก่า
ดิวก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ โดนทำร้ายร่างกาย
หลายครั้ง ตลอดระยะเวลา
หนึ่งปีถึงแบบเกือบสองปี ซึ่งดิวก็โดนคนชื่อ

เนี้ยนะคะ ทำลายร่างกายดิวมาโดยตลอดทั้งร่างกายและทางจิตใจ
ซึ่งมันค่อนข้างเป็นแผลในใจของดิวที่

จะพูดว่าแบบเรา move on ไม่ได้มันก็ไม่ใช่
แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเราแล้วมันก็ฝังลงไปในใจ
เราลึกๆในสิ่งที่เราเคยโดน

ซึ่ง ในขณะนั้น
ในจังหวะที่หลายครั้งที่มีเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น
แล้วดิวโดนอะไรแบบนั้น
ตัวบิ๊กเอง ก็ รับรู้ เห็น อยู่ในเหตุการณ์
แต่ ทุกคนในครอบครัว
ไม่ใช่แค่บิ๊กที่เคยอยู่ในเหตุการณ์
ไม่เคยมีใคร ยื่นมือมาช่วยเหลือดิวเลยสักคน
หรือแม้กระทั่งห้าม หรืออะไรก็ตาม
อย่างบิ๊กเองมันก็เป็นภาพความทรงจำที่แบบ
ที่บางเหตุการณ์แบบดิวไม่ได้ทำอะไร
กำลังจะแบบ นั่งกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ดิวโดนเอามาม่าแบบ
ราดใส่หัวร้อนๆเลยนะคะ
แล้วก็แบบ หมดเลย
แล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วยดิวเลยสักคน
มันก็เป็นสิ่งที่เหมือนมัน
พอมันมีชื่อคนคนนี้หรือเรื่องราวของคนคนนี้เข้ามา
มันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้ดิวกลืนมันไป
ดิวขย้อนมันออกมาแล้วดิวก็เลย

ไตร่ตรองดีว่าสุดท้ายแล้วมันจะมี
ผลกระทบ อะไรมากมายขนาดนี้
แต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ดิวคิดแล้วดิวทำไปอะนะคะ
ดิวต้องบอกว่า มันเป็นสิ่งที่
ดิวคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง

หรือออกมาพูดถึง

สำหรับประเด็นที่
ดิวโดนทำลายร่างกายมันก็เลยเป็น
จุดปะทุในใจดิวที่ทำให้
ในคืนของวันที่ สิบห้า มกราคม
มันเป็นสิ่งที่ ทำให้ดิว

ออกมาพูดเกี่ยวกับความรู้สึกความเจ็บ
ปวด อะไรใ

ทุกคนที่ตอนนี้มีคำถามว่า

เป็นเพราะมีผลประโยชน์เรื่องการงานการเงิน
หรือเป็นเพราะว่าสามีทำธุรกิจเดียวกัน

เพื่อที่จะเอาเงิน หรือคำถามต

ที่ดิวไม่กล้าพูดมาตลอดระยะเวลาที่ดิวเคยโดน

เพราะในตอนนั้นดิวต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหัวอกดิวด้วยนะว่า

ที่ดิวไม่กล้า

เวลาที่ดิวเคยโดน
เพราะในตอนนั้นดิวต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจหัวอกดิวด้วยนะ
วะ

ดิวในตอนนั้นคือดิวที่โด

เจ็บช้ำตลอดเวลา

พอในการที่ดิวจะออกมาพูด
ออกมาแจ้งความ หรือออกมาทำ
สิ่งที่ถูกต้องอะไรใดๆเลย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

เนี่ย ที่มันกัดกินใจดิวมา
โดยตลอด ดิวก็เข้าใจว่า
ไม่มันคงไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวด
ครั้งนี้ของดิว หลอก

ค่อยากบอกว่า ถ้าใครที่
เคยโดนคงจะพอเข้าใจสิ่ง
ที่ ที่ดิวเป็น มันเหมือน ทุกวัน

ดีกับชีวิตครอบครัวดี

ปมนั้นที่ทุกครั้ง
ลาที่ดิวส่องกระจก

ปมปมนี้ในใจมาโดยตลอด

ก็เนี่ยคือเหตุผลว่า
ทำไมดิวถึงออกมาทำดิวไม่
ได้อยากให้ใครตีความไปต่างๆนานา

ปะดิวหมดแล้ว และทั้งนี้ทั้ง

ดิวมีหลักฐานดิวมี
ข้อมูลดิวมีที่มาที่ไปมาโดยตลอดว่ามัน
ว่ามันมันว่ามันคืออะไรแล้ว
มันมันเป็นยังไง
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วมันกำลังจะทำให้คนรอบตัวต้องโดนกระทบกระเทือนไปด้วย หรืออะไรแบบนี้ก็ ก็คิดจะว่า เปิดแผลนี้ของตัวเองขึ้นมาเพื่อรักษาและเยียวยาละกันนะคะ
อันนี้คือ รูปที่ เคยโดนทำร้ายมาก่อน
ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่ดิวโชว์ให้ทุกคนเห็น
ไม่ได้ต้องการออกมาอะไรนอกจากอธิบายเหตุผลจริงๆ
ว่าเหตุต่างๆเกิดขึ้นเพราะอะไร
และสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่ดิวเคยเจอที่ดิวเคยรับ
ตัวบิ๊กเองเป็นคนพูดกับทุกคนรวมทั้งพูดกับต่อหน้าดิวว่า
บิ๊กเชื่อว่าเฮียเบน ไม่ได้ทำ
บิ๊กเชื่อว่าพี่เบนไม่ได้ทำร้ายพี่ดิว
ทั้งๆที่บิ๊กเองก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รับรู้ทุกอย่าง
แต่ดิวคงไม่ได้ขอให้ครอบครัวต้องออกมาทำร้ายกัน
แต่มันคือแผลในใจดิวที่ตอนนั้น
ถ้าเขาจะไม่ทำอะไรอย่างน้อยเขาต้อง
เขาต้องช่วยดิวนิดนึงซึ่งมันก็ ไม่มี
ส่วน ประเด็นเรื่องเงิน ต่าง
ในส่วนของดิวที่บางกระแส
มีกระแสที่ พูดว่า โอเคทำไม หรือเพราะว่าดิวแบล็กเมลหรือเปล่าเลยเลยเลยไม่ได้ เลยไม่ได้เงินแล้วก็มาทำแบบนี้ จริงๆนะคะดิวมี เอกสาร ข้อมูลแล้วก็ทุกอย่างที่มีอยู่กับตัวอยู่แล้ว
ดิวมียันแชทข้อความที่คนจากฝั่งนั้นนะคะ ติดต่อดิวมา
อาจจะไวนิดนึง เพราะว่ามีชื่อคนที่ติดต่อมาแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาเดือดร้อนไปด้วย ติดต่อดิวมานะคะ
ถ้าดิวอยากให้พวกนั้นทำอะไรก็บอกแล้วกัน
คือเขาก็ติดต่อมาเพื่อขอเคลียร์แล้วก็อะไรก็ตามถ้าถ้าดิวต้องการ

ซึ่งสิ่งที่ดิวตอบไปมันคือความเจ็บปวดที่ดิวเคยมีทั้งหมดจากบ้านหลังนี้แค่นั้นเลย
ไม่ได้มีการเรียกร้องเงินหรืออะไรเลย
และดิวก็มีหลักฐานอีกมากมายที่ดิวยังไม่เคยเอาออกมาพูด
เพราะในความเจ็บปวดของดิวดิวทำในแค่ส่วนสุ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

ดิวต้องยอมรับว่าชีวิตดิวนะ

จากครอบครัวเซ

มันคืออะไร

จนดิวไม่แน่ใจว่าความรักที่ดิวได้รับทั้ง

ความกล้าที่ทำให้วัน

จะเป็น ใจ

จนทำให้ดิวกล้าออกมา
ทำอะไรแบบนี้
ดิวก็เลยอยากให้
ตัวดิวเป็นตัว
แทนของ ผู้หญิง
หลายๆคน ที่กลัว

แบบนี้ ที่ในตอนนั้น
หรือในขณะนี้ ไม่กล้า
ที่จะรักตัวเอง อยากเป็น

หญิงหลาย ๆ คนว่า

เอง การที่เรา
ออกมาทำอะไรเพื่อป
ป้องตัวเองและรักตัวเอง มัน

ดิว นะคะ

จะบอกว่า ทุกๆคนที่

แบบดิว คุณไม่ได้เป็นคนท
ตัวคนเดียวขนาดนั้น
ยัง มีใครอีกหลายคนที่

มีสิ่งต่างๆมากมายอย่าง
เช่นกฎหมายที่ช่วยทำให้ สิ่งที่เราได้รับสิ่งที่เราโดน
สิ่งที่เราโดนละเมิดทำทางทางการทารุณกรรม

มันโดนเยียวยาขึ้น และทำให้เรารู้สึกดีขึ้น
อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบดิวนะ